คุณผู้ชมคะการขุดคูกันช้างรอบบริเวณพื้นที่ป่าอนุรักษ์เขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ส่วนหนึ่งก็เพื่อการเอื้อต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
อีกส่วนหนึ่งเป็นการป้องกันช้างป่ามาบุกรุกพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
คูกั้นช้างความลึก สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร และความยาว หนึ่งร้อย กิโลเมตร
เป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยแก้ปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์
เข้ามารุกล้ำพื้นที่การเกษตรและออกมาทำร้ายชาวบ้าน
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเทรากล่าวว่า
การขุดคูกั้นช้างก็เพื่อลดปัญหาการเผชิญหน้าระหว่างคนกับช้าง
โดยจะขุดให้รอบพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น
การเฝ้าระวังซึ่งอาจจะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเนี่ยก็จะแจ้งเหตุให้กับเจ้าหน้าที่
เจ้าเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปถึงจุดที่ เป็นจุดบกพร่องกันนะฮะที่เราแก้หาไขเนี่ยได้เร็วขึ้น
เพราะปกติในช้างเนี่ยจะเดินทางเส้นทางเดิม
ถ้าเรารู้ว่าจุดไหนที่เขาขึ้นตรงนั้นเราก็จะไปบล็อกเขาได้ง่ายขึ้น

การขุดคูที่สูงและลึกทำให้ง่ายต่อการเฝ้าระวังช้างป่า
แต่สิ่งสำคัญในช่วงแรกต้องเปิดช่องทางให้ช้างป่ากลับเข้าป่าได้เช่นกัน
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วช้างที่ออกนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์จะไม่สามารถผลักดันกลับคืนสู่ป่าได้
และหลังจากช้างป่ากลับคืนสู่ป่าทั้งหมดแล้ว ก็ต้องขุดคูปิดทางเข้าออก
เพื่อให้ช้างอยู่ในบริเวณป่าเท่านั้น
แม้ว่าจะขุดคูในแนวลึกเพื่อป้องกันไม่ให้ช้างป่าข้ามกลับมาแหล่งชุมชน
แต่ด้วยความฉลาดของช้างป่าทำให้สามารถใช้เท้าเกลี่ยดินเพื่อปีนขึ้นและข้ามไปอีกฝั่งได้
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่นิ่งนอนใจได้วางมาตรการป้องกันอีกชั้นในอนาคต
ด้วยการสร้างรั้วไฟฟ้าเพื่อไม่ให้ช้างป่าออกมาจากป่า
เพราะคูกันช้างบางจุดยังไม่เสร็จสมบูรณ์และยังต้องมีการปรับปรุง
คูกั้นช้างที่เราดำเนินการปรับปรุงนั้น ผู้รับเหมา จะต้องดำเนินการซ่อมแซม
คือเราเรายังทำไม่แล้วเสร็จดีนักนะครับก็ต้องมาปรับปรุงซ่อมแซม
ถ้าตรงไหนเป็นลักษณะที่ว่าช้างยังสามารถที่จะออกได้
เราก็ต้องอาจจะต้องใช้ไฟกระตุกนะครับมาปิดกั้นเขาเพื่อป้องกันช้างออก
แล้วยังเขายังออกได้เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขต่อ
ซึ่งทาง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองก็มั่นใจว่าน่าจะป้องกันช้างออกได้
การสร้างแนวป้องกันช้างยาวหลายกิโลเมตรทำให้ชาวบ้านที่ทำไร่ทำสวน
มองว่าเป็นเรื่องที่ดีและไม่ต้องกังวลว่าช้างจะออกมารุกพื้นที่ทางการเกษตร
เพราะในอดีตที่ผ่านมาต้องคอยเฝ้าระวังช้างตลอดคืนและออกมาไล่ช้างกลางดึก
เราก็ไม่ต้องมากังวลกับปัญหาที่ว่าช้างจะมาทำลายของเรา
จากแต่ก่อนนี้ที่ช้างเคยข้ามประจำใช่ไหมครับจากนี้ก็จะจะลงมานี้ก็ ห่างหายไปนะหายหายไปเลยครับ
เราทำไร่ทำสวนเงี้ย จากที่เราต้องอดหลับอดนอนอย่างตีหนึ่งตีสองเราต้องออกมาดู ลาดตระเวนในไร่เราอะก็คือ
รวมถึงป้องกันไม่ให้ช้างป่าออกมาสร้างความเดือดร้อนได้อีก
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน